ไปดูดราม่าที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันหน่อยว่าเอ๊ะทำแบบนี้
รังแก่พ่อค้าแม่ขายริมถนนกันหรือเปล่า

คุณมาไล่ที่พ่อค้าแม่ค้ากันแบบนี้เกินไปไหม

นี่ครับคือคานเข่าแล้วก็คือล้มตัวลงกราบเลย
รถสีเขียวขาวตรงประตูนั่นคือรถเทศกิจ
แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าเห็นไหมอุ้มเด็กด้วย

คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวศรีลมสารแดงครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเลยแยกตรงนี้ไปก็จะเป็นโรงพยาบาลจุฬา

ก็คือบริเวณแยกตรงจุดนี้ฮะการค้าการขายก็คึกคัก
ปรากฏว่าเขามากราบวิงวอนเทศกิจครับ
หลังจากที่เหมือนกลับมาไล่ที่ทำมาหากินของพวกเขา
แล้วบอกว่าจุดนี้ตั้งร้านไม่ได้เพราะมันกีดขวางทางเดินของประชาชนบริเวณทางเท้า
แม่ค้าขายโรตีเธอก็ร้องไห้ไปครับ
บอกอุ๊ยอะไรอะจริงแล้วเนี่ยตั้งร้านขายโรตีมาหกปีกว่าแล้วนะ

เคยคุยกับพอเขตบางรักษ์ไปแล้วไง
ท่านอนุโลมว่าจะให้ขายได้อีกหกเดือน
ดังนั้นตอนนี้วอนผู้ว่ากอทมเลยนะฮะ
เรื่องนี้ขึ้นไปถึงผู้ว่าให้ช่วยเหลือหน่อย
อยากจะมีที่ทำกินต่อไปตีแป้งไปก็ร้องไห้ไปครับ
ทำไปร้องไห้ไปแล้วก็เปรียบเทียบว่าทำไมเยาวราชเขายังขายได้เลย
ริมทางนะฮะเย็นเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ความวุ่นวาย
เหมือนผู้ค้าและเทศกิจมาปะทะกันครับ
จังหวะที่เขามายกรถเนี่ยฮะอุปกรณ์ขายโรตี

จังหวะนี้ฮะดูหน่อยครับ

ผู้ค้าบริเวณนี้แล้วให้ย้ายไปในจุดที่ผ่อนผัน

แล้วก็แถววัดแขกก็คือเลยไปอีกนะฮะเข้าไปลึกอีกหน่อย
ก่อนวันที่สองมกราคมคือกำหนดเส้นตายเอาไว้แล้ว
แต่มีผู้ค้าสามร้านที่ฝ่าฝืนก็เลยต้องไปยึดอุปกรณ์ทำมาหากิน
แล้วให้เจ้าของร้านเจ้าของแผงมาเปรียบเทียบปรับที่สำนักงานเขต

ค่าปรับก็จะมีโทษตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง สองพัน
แล้วก็ทางกรทมชี้แจงว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้น
ยืนยันว่าทำตามกฎหมายไม่ได้แกล้งประชาชน
เบื้องต้นผู้ค้าหนึ่งรายมาเสียค่าปรับเรียบร้อยแล้ว
ส่วนคำถามที่ว่าทำไมเยาวราชขายได้หลายคนคาใจ
กรทมก็เลยชี้แจงว่าตรงนั้นทางเท้าค่อนข้างแคบ

บวกกับบริเวณนั้นเป็นย่านสตรีทฟู้ด
นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะกระตุ้นเศรษฐกิจได้

จุดอื่นกรทมเข้าไปต่อรองกับเอกชน
ในการคิดราคาผู้เช่าให้ถูกที่สุด
รวมถึงจัดการปัญหาขยะยืนยันว่าไม่ได้ทอดทิ้งผู้ขาย

ถ้าทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองปฏิบัติ
และทำตามกฎกติกาเงื่อนไขตามข้อกฎหมาย
นี่คือคำชี้แจงล่าสุดจากทางกรุงเทพมหานคร
นะครับ ค่ะ เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะคะ

ในแนวทางไหนก็อยากจะให้ช่วยเหลือพวกพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้ด้วยนะคะ